ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎ ความรัก คนโสดมีโอกาสหรือจังหวะดีได้คู่ครองคู่ชีวิต ชีวิตรักช่วงนี้
ซึ่งมีแต่ความสุขสดใสสมหวังถ้ามีโอกาสเลือกขอให้เลือกคนราศีธนู
มังกร กรกฎ มีน พฤษภ กัน และพิจิก จะมีความสุขไปตลอดชีวิต
สุขภาพมักเป็นการเจ็บป่วยที่สืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งจะกำเริบขึ้น
ช่วงนี้ก็ควรระวังอาการโรคนั้นไว้ให้ดีจะมีเรื่องไม่สบายใจ
การเจ็บป่วยของญาติมิตรสหายอาจถึงต้องไปร่วมงานสีดำ
การเงินหากมีโอกาสหาผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับขอให้รีบรับเอาไว้
ควรจะทำให้สำเร็จลุล่วงไปก่อน มีโอกาสสูงมากที่จะถูกล่อลวงด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติ
การงานจะมีความคิดเริ่มงานใหม่หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานใหม่
ระวังวาจาจะนำไปสู่ความยุ่งยากทั้งทางความรักการงานและเรื่องส่วนตัว
ท่านต้องระมัดระวังคำพูดของท่านให้ดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์